โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เรียกใครก็ไม่รู้แต่ควันออกปากหมดเลยค่ะหนาวมาก
พาคุณผู้ชมมาอยู่ในป่านะคะเพราะว่าวันนี้
เอาเป็นว่าวันที่ทุกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่า
เห็นว่าดิฉันอยู่ท่ามกลางดอกไม้ใบย่าต้นไม้ที่มันสูงใหญ่และ
ด้านหลังค่ะ สัตว์ป่าไดโนเสาร์แหมไดโนเสาร์เอ้ย
ถ้าอยู่กับฉันตั้งแต่สมัยนี้พวกแกคงได้อยู่ไปยาวๆและเดี๋ยวฉันจะช่วยอนุรักษ์
คุณผู้ชมใครที่ไปเที่ยวในป่าช่วงนี้
อากาศอาจจะหนาวเย็นสักหน่อยนะคะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ
และความหนาวเย็นปีหน้าจะหนาวกว่านี้
เออแต่ว่าหนาวเท่าไหร่เดี๋ยวตรวจสอบเป็นรายสัปดาห์กันไป
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าใครไปเที่ยวความเย็นก็เย็นมากอยู่แล้ว
โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานเขาติดลมบนไปแล้วนะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนเย็น
เย็นเฉพาะช่วงดึกจนถึงช่วงเช้านะคะ
แต่ว่ากลางวันระวังหน่อยนะเพราะว่าอาจจะร้อนได้ถึงขั้นแสบผิวค่ะ
ลมแรงไม่มีเมฆกรองแสงอาทิตย์แต่อย่างใด
ส่วนฝนภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้นะคะตีห้าห้าสิบเอ็ดนาที
บอกว่าฝนวันนี้ไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้
เช้าเช้าแบบนี้เริ่มมีเมฆฝนแล้วแต่เป็นเมฆฝนบางค่ะ
อาจจะไม่ได้ถึงขั้นทำให้เกิดฝนได้
แต่ว่าช่วงเช้านี้อาจจะ
พระอาทิตย์ขึ้นช้าไงคะเช้าช้านิดหนึ่งนะคะ
ฝนช่วงนี้ที่เกิดขึ้นในภาคใต้เกิดจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ความแรงของเขายังคงพัดเอาความชื้นจากฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ขึ้นมาในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
วันนี้ฝนย้ำแบบนี้นะคะเน้นภาคใต้ตอนล่างนะคะ

โอ้โหไม่มีเมฆเลยอะคือเมฆบางมาก
บอกไปแล้วนะคะภาพถ่ายดาวเทียมคือเมฆบางมาก
วินดี้ยิ่งบอกว่าตอนเช้านี้ไม่มีเมฆฝนเลย
แต่พอช่วงเย็นจนถึงค่ำปัตตานียะลานราธิวาสค่ะ
อาจจะมีฝนได้และฝนที่ทำให้เกิดขึ้นแบบนี้
จะทำให้คลื่นบริเวณนี้สูงตามไปด้วยนะคุณผู้ชมเห็นไหม
ปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยตรงข้างล่างตรงนู้นนะคะเป็นสีน้ำเงิน
จุดใดที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตร
เล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
ใครที่ไปเที่ยวป่าเขาลำเนาไพรช่วงนี้แหม